เอาใจช่วยเอสเตอร์ไปแล้วคราวนี้มางานบุญดีกว่าค่ะ
ชวนคุณผู้ชมชวนทั้งสองท่านด้วยนะคะ
มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับพระพลภูลพัฒน์นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงชื่อดังนะคะ

เข้าพิธีอุปสมบทนะคะที่วัดเทพสรทันมาราม

บอกเลยงานนี้พี่แจ๊กรีนไม่พลาดค่ะ
ไปด้วยค่ะม่วนซื่นคักอีหลี
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะพระพลเนี่ย
ก็ได้เดินสายไปกราบขอขมาลาบวชกับผู้หลักผู้ใหญ่
วงการบันเทิงหลายท่านเนี่ยตามที่เห็นหน้าจอค่ะ

อาโยทัศวรรณกับลูกสาวซึ่งเป็นผู้จัดนะคะ
รวมไปถึงท่านนี้ถือว่าเป็นแม่ในวงการ

เป็นแม่ที่ปลูกปั้นคุณพลเข้าสู่วงการบันเทิง
แถมพอแต่งงานเสร็จนะคะไม่ทอดทิ้งนะคะ
ยังอนุญาตให้ครอบครัวคุณพลพร้อมด้วยภรรยา

คนโตห้าขวบคนเล็กเนี่ยสองขวบ

ใช่นะคะแล้วงานนี้ค่ะพี่เอสุภาชัย
ก็รับเป็นเจ้าภาพงานอุปสมบททั้งหมดเลย

คือดูแลทุกอย่างสถานที่วัดทำบุญทุกกระบวนการเลย ปังมาก
บรรยากาศก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะแม้ช่วงเช้าเนี่ยที่ปทุมฝนตกหนักมากนะคะแต่ก็มีเพื่อนศิลปินดารามาร่วมอนุโมทนาบุญกันเพียบเลยค่ะ
คุณแพนเค้กเขมมะนิดค่ะคุณมิคทองระยะคุณเนยโชติกาพี่ยุ้ยปัทมวันแล้วก็อีกหลายท่านค่ะ
คุณจินจินนะก็ไปนะตามภาพเลยนะคะพี่เอสวยไหมจ๊ะ
พี่เอบอกว่าพี่ตื่นมาแต่เช้าเลยจ้ะหกโมงเช้าปุ๊บตื่นมาปั๊บค่ะแต่งตัวสวยด้วยชุดไทยสบายสีทองค่ะ
ก็จิกวิกยาวขนาดนี้จริงนะคะทำพิธีปลงผมให้คุณพลเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งตอนที่หนุ่มพลก้มกราบรองเท้าคุณแม่แท้แล้วก็เท้าพี่เอด้วย
ช็อตนี้ซึ้งใจมากคืออีกคนเป็นคุณแม่ที่ให้กำเนิด
อีกคนก็เป็นคุณแม่ที่ให้กำเนิดวงการบันเทิง
พี่เอเนี่ยน้ำตาคลอเบ้าอะ มันซึ้งใจเนี่ยกราบเท้าพี่เอแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาของนางฟ้ารำแห่หน้านาคค่ะ เสร็จกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลค่ะ
เหมือนฟ้าเป็นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้แจ๊กกะลีนมาเว้ย ฟ้าเปิดซะหน่อยละกัน
ฝนหยุดสิบโมงมาเลยจ้าแดดส่องสว่างค่ะ
หมู่มวลดาราและครอบครัวรวมตัวกันไปลำหน้านาคเลยค่ะ
ม่วนจอยแน่นอนงานนี้ไม่พลาดพี่แจ๊กกะลีนสีเขียวมาเลยค่ะนี่
คนสวยนะคะนางฟ้าแน่นอนไม่พลาดนะคะไปรำหน้าขบวนแห่เซิร์งประชันพี่เอสุปชัยไปเลยค่ะ
คือพี่เอเนี่ยเขารับ ว่าพี่เอแต่งเต็มแล้วนะ แต่เจอชุดเขียวใบตองแจ๊กกะลีนไปโอ้โห
ร้อยเมตรก็เห็นนะคะคือพี่เอเนี่ยรับหน้าที่ถือหมอนให้หน้าคนนะคะบรรยากาศคึกคักจริงค่ะ
พี่เอแกเต้นสะบัดแรงจนสบายปิวเลยนะ ไม่เชื่อไปดูภาพม่วนจอยหน่อยค่ะอุ้ยหนังฟ้ามาแล้วค่ะ โอ้โห
เออสบายฟิลปะล่ะเออม่วนจริงๆนะคะนี่งานบวชต้องแบบนี้ ต้องรำแบบนี้ ชอบนะ
เธอคุณผู้ชมแล้วโบสถ์กว้างมากโบสถ์ใหม่เธอหน้าแทบไหม้ไม่เป็นไรได้บุญมาก็พอแล้ว happy ค่ะ
หลังเสร็จสิ้นการแห่นาครอบโบสถ์สามรอบค่ะ นาคพลและครอบครัวก็ทำพิธี ฉากนี้เลย
ยทานค่ะคุณผู้ชมให้ชาวบ้านระแวกนั้นนะคะดิฉันช่วงจริงไม่ทัน
โอ้ยนะคะแต่ว่าแน่นจริงแจกแบบแบงค์พันนะจ๊ะ วันหลังเธอไปเธอต้องเอาร่มไปรับด้วยนะ
จริงงานนี้บุญหนักมากนะคะก่อนที่เจ้าอาวาสจะนำนำสวดค่ะเพื่อทำพิธีอุปสมบทให้กับพระพลภูลพัฒน์นะคะ
ซึ่งท่านได้ฉายาทางธรรมว่าวรปัญโยนั่นเองค่ะ โดยพี่เอสุภาชัยนะคะ ยังพาพี่แจ๊กกะรีนกรวดน้ำนี่ช็อตนี้ดิฉันซึ้งใจมาก
คือพี่จะกลับแล้วพี่เอบอกว่าอย่าเพิ่งไปแจ๊ค
ได้แบบว่าใกล้ชิดเอ็กคูซีฟเลยนะนี่ลูกสาวน้องรักเลยนะเนี่ย
เล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังด้วยนะคะว่าการบวชครั้งนี้ของพระพลเนี่ย
ถือเป็นการบวชครั้งแรกเลยนะคะโดยจะบวชทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะครอบครัวพระพลอันประกอบไปด้วยภรรยาคุณแอล
สวยมากนะคะรวมไปถึงลูกชายน้องเลโอวัยเจ็ดขวบ
แล้วก็น้องเลน่าวัยสองขวบก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พิธียังไม่เสร็จสิ้นเลยนะคะตอนนี้ถวายเพลงแล้วก็แบบฟังธรรมกันต่อนะคะ
ใครที่ดูอยู่ตอนนี้เฮงปังรวยวันที่สิบหกทุกคนเป็นเศรษฐีค่ะ
ใช่ค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญใหญ่ด้วยนะคะสาธุค่ะ